คุณผู้ชมครับในสภาวะตอนนี้กับเรื่องของโควิด สิบเก้า
มันมีชีวิตของคนสองกลุ่มที่มันเหมือนเป็นเส้นคู่ขนานกัน
เป็นคนกลุ่มที่ได้เงินไปแล้ว ห้าพัน บาท
อาจจะเดือดร้อนไม่มากหรือเดือดร้อนมากก็ตามทีจะได้ไปแล้ว
แต่อีกคนกลุ่มหนึ่งคือทำยังไงก็ยังไม่ได้สักที
แล้วก็เดือดร้อนมากเหลือเกินทำยังไงก็ต้องรอต้องรอกันต่อไป
ถึงขั้นกลับไปเกาะรั้วกระทรวงการคลังฉันอยากได้เงินห้าพัน
เดือดร้อนอากาศร้อนแค่ไหนก็ไปยืนเกาะอยู่แบบนั้น
จนเจ้ากระทรวงบอกว่าไม่ต้องมาหรอกนะฮะอยู่ที่บ้านตรวจสอบผ่านเว็บไซต์เท่านั้น
คือมาก็ไม่มีประโยชน์แต่คนก็ยังไปอยู่

นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

หลังจากเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
โครงการเราไม่ทิ้งกันครบตามกำหนดแล้วเนี่ย
มีผู้ลงทะเบียนไปถึง ยี่สิบแปดล้านแปดแสนราย
จากการตรวจสอบนะฮะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบหก ล้านราย

คาดว่าในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน
โอนเงินให้ได้เป็นเจ็ดล้านห้าแสนราย
และ สามสิบ เมษายนจะโอนให้อีก สี่แสนแปดหมื่น ราย
ที่เหลือทั้งหมดทั้งมวลอีกประมาณสักสองล้านหกแสนราย
เร่งโอนให้เสร็จในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม
แต่ว่าหลายคนยังกังวลใจว่าเอ๊ะสรุปแล้วฉันได้สิทธิ์นี้ไหม
ฉันจะไม่ผ่านเกณฑ์ไหมนะฮะลงทะเบียนเอาไว้แล้วจะยังไงดี
ท่านก็บอกว่าอ้าวอย่าไม่ต้องมา
ตรวจสอบสถานะตัวเองผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเท่านั้น
เข้าไปที่เมนูที่มันเป็นสีเทาที่มันเขียนว่าตรวจสอบสถานะ

ให้คุณผู้ชมเข้าไปแล้วคลิกดูนี้ว่าตอนนี้สถานะคุณมันเป็นอะไรอยู่
ไม่ต้องเดินทางไปนะฮะท่านว่าอย่างนั้น
พอคลิกเข้าไปจะมีข้อความบอกว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน
อันนี้ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ถ้าขึ้นแบบนี้นะฮะ
ถ้าขึ้นแบบนี้หมายความว่าคุณได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ารอการโอนเงิน
คือเอาเป็นว่าถ้าขึ้นว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน
แปลว่าได้เงินชัวร์ได้แล้วรอแค่เงินโอนเข้า
โอนเงินแป๊บเดียวอย่าไปยกเลิกใจเย็น
ถ้าขึ้นอย่างนี้นะนะฮะมีข้อความบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ถ้าขึ้นแบบว่านี้นี่อันนี้ถ้าขึ้นแบบสีส้มนี้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบหมายความว่าตอนนี้
ชื่อของคุณอยู่ในกระบวนการคัดกรองหรือรอการตรวจสอบข้อมูลอยู่
อันนี้ยังไม่มั่นใจว่าคุณจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ
อีกข้อความหนึ่งถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นี่
ไม่สามารถทำรายการต่อได้ วงเล็บลงทะเบียนไม่สำเร็จ
จากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
อันนี้หมายความว่าข้อมูลบัตรประชาชนที่คุณลงทะเบียนไป

และที่สำคัญตอนนี้คุณไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้
เนื่องจากระบบปิดรับลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้แก้ไขไม่ได้เพราะคุณลงผิดนะครับ
ส่วนกลุ่มผู้ที่ผ่านการพิจารณาได้รับสิทธิ

รอบที่สองจากกรณีต่างเช่น
บัญชีธนาคารคุณปิดไปแล้ว
บัญชีของคุณไม่มีการเคลื่อนไหวการนานเกินหนึ่งปีไปแล้วเขาก็ปิดไปสิ
ชื่อบัญชีไม่ตรงกันกับชื่อของคนที่ลงทะเบียนอันนี้ก็เกิดปัญหา
น้ำเลือกรับการโอนเงินผ่านพร้อมเพลย์แต่ยังไม่มีการผูกพร้อมเพลย์เข้ากับบัญชี

แล้วก็เข้าไปแก้ข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องอีก

ทั้งหมดทั้งมวลนี้แนะนำแบบนี้ว่า
โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร

อยากให้มีหน่วยงานที่เขาอาจจะตั้งเป็นจุดรับเลย

ก็ตั้งจุดเลยเป็นจุดให้คำปรึกษา

ทำงานหาเช้ากินค่ำคุณลุงคุณป้าเขาไม่เข้าใจที่เราพูดแบบนี้หรอก

ไปขอให้เจ้าหน้าที่เปิดรับลงทะเบียนใหม่ได้ไหม
คือฉันลงไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างคือ
อินเทอร์เน็ตไม่มีลงทะเบียนไม่ผ่านไม่เข้าใจทำไม่เป็น
ทุกคนก็เชื่อว่าตัวเองน่าจะผ่านเกณฑ์แต่ว่าฉันทำไม่เป็น
ฉันอยากได้เงินเยียวยาห้าพันบาทเหมือนกัน
เราก็ส่งนักข่าวไปเนี่ยฮะคุณธิตภาก็ไปสังเกตการณ์อยู่หน้ากระทรวง
หลายคนไปนั่งรอบางคนไปเกาะรั้วดูไปขอสอบถามถามยงถามยามก็
ไม่มีใครตอบได้ก็ไม่มีการส่งเจ้าที่เข้าไปชี้แจง
แต่อย่างใดบางคนก็รอจนแบบร้อนหน้ามืดทนไม่ไหวก็ต้องยอมกลับบ้านไปแบบนั้น
สุดท้ายก็ไม่มีคำตอบใดนะครับ
คนกลุ่มนี้เขารอรอให้ชี้แจงอยู่ว่าเขาจะทำอย่างไรได้บ้าง